คนนี้เนี่ยประกาศข่าวดีว่าเธอพร้อมท้องแล้วนะคะ
สำหรับพี่เอมมี่กลิ่นประทูมโอ้โหใจอ่อนสักทีคุณผู้ชม
หลายคนรู้นะคะว่าใช้ชีวิตคู่กับพี่ซีซีวัดมาหกปีแล้ว
แต่งงานกันมาแล้วก็ไม่ยอมปล่อยให้ท้องสักที
เธอบอกว่าเธอไม่พร้อมตอนนั้นแล้วก็ตั้งใจว่าเออคงจะไม่มีลูกแล้ว
แต่ล่าสุดค่ะพี่เอมมี่กลับออกมาเปิดเผยว่า
หลังจบละครอีกสี่เดือนจะเดินหน้าปั๊มทายาทเลยจ้า
เพราะว่าช่วงโควิดที่ผ่านมาโควิดทำพิษ
โควิดที่ผ่านมาได้อยู่กับหลาน
แล้วก็ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าความน่ารักของน้องสายน้ำ
ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของคุณแม่เอมมี่มรกฏ
ค่ะก็เลยอยากจะมีเบบีเป็นของตัวเองแล้วค่ะ
สายน้ำเขาแบบเลี้ยงง่ายเป็นเด็กน่ารักมาก
แล้วเราแบบว่าแล้วพอเขายิ่งอ้อนเราเรายิ่งหลงอะ
เราก็รู้สึกแบบเออมันก็มีเด็กมันก็มันก็น่ารักดีเนาะ

ก็เลยคุยกันว่าอาจจะอาจจะเริ่มแบบ

แล้วก็อาจจะมีการปล่อยเกิดขึ้น
แต่ก็ไม่ได้แบบฟันแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็ดูว่าถ้ามาก็มาไม่มาก็จะนั่นอะไรอย่างนี้อยู่

คือคือตอนแรกคือแบบว่ายังไม่ได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์
ยังไม่ได้ปล่อยแต่ว่าแบบคนเชียร์แล้ว
แต่เราก็รู้สึกมันทำให้แบบเออมีกำลังใจแบบ
คนก็น่ารักแบบให้กำลังใจเออลุ้นไปกับเราอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็เราก็ไม่ได้อยากจะหวังมาก
เพราะว่าเรื่องสุขภาพเรื่องแบบมดลูกก็มีปัญหาอะไรอย่างนี้
เราก็พยายามที่จะดูแลตัวเองให้ดีที่สุดก่อน
มี่อยากได้ลูกสาวแหละ

แต่ว่าอยู่กับสายน้ำก็ลูกชายก็ได้ โอ้ยตื่นเต้นเหมือนกันนะ เป็นกำลังใจให้นะคะ รอลุ้นเนาะมีข่าวดีรีบๆบอกบันเทิงไทยรัฐนะจ๊ะ อืม จ้า จะได้เลิกถามสักที